ปัจจุบันมีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
เป็นโอกาสของผู้ประกอบการผู้ผลิตหลายเจ้าครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมเราพบว่า
หนึ่งในผู้ผลิตนั้นเขาก็มีการปรับปรุงเรื่องของผลิตภัณฑ
ให้มีความทันสมัยแล้วก็ให้ความสนใจกับสุขภาพมากยิ่งขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากคุณกาญจนาปลื้มจิตครับ
เม็ดอมลูกเล็กเหล่านี้ผลิตขึ้นด้วย
นวัตกรรมแคปซูลไร้รอยต่อ
เพื่อให้ลูกอมแตกตัวและดับกลิ่นปาก

ผลิตจากโรงงานโมลิชิตะยินตันในประเทศญี่ปุ่น
กระบวนการผลิตที่ทันสมัยของแคปซูลไร้ลอยต่อ
เป็นนวัตกรรมเฉพาะของโมริชิตะยินตัน
ซึ่งจดสิทธิบัตรไว้แต่เพียงรายเดียวในโลก
แคปซูลนี้มี สี่ ชั้นด้วยกัน
ชั้นแรกเป็นเจลาตินที่หุ้มห่อเอาไว้ในลักษณะของเปลือก
ชั้นที่ สอง สาม และ สี่ บรรจุสมุนไพรเอาไว้ภายใน
เมื่อชั้นแรกละลายในปากจะได้สัมผัสกับรสชาติที่อยู่ภายใน
จากนั้นชั้นถัดไปจะทำงานแล้วก็ลงไปสู่กระเพาะอาหารเพื่อดับกลิ่น
นวัตกรรมนี้ยังใช้ในอุตสาหกรรมยาด้วยค่ะ
เราเป็นแคปซูลไร้รอยต่อถึงสี่ชั้นที่ปัจจุบันต้องบอกว่าเป็นที่เดียวในโลกที่สามารถผลิตได้
ซึ่งมาทำงานสองขั้นตอนก็คือสามารถดับกลิ่นในปากได้
รวมถึงดับกลิ่นถึงต้นต่อคือกระเพาะอาหาร
เวลาคนเราทานอาหารลงไปเนี่ยโอเคกลิ่นปากมีอยู่แล้ว
แต่ว่าอาหารที่หมักที่หมักอยู่ในท้องในกระเพาะเราเนี่ย
เวลาสังเกตอาการเลอตีลมตีขึ้นมาอย่างเงี้ยอาหารกลิ่นก็จะออกมา
ชั้นนอกจะดับกลิ่นในปาก ส่วนชั้นในจะไปดับกลิ่นถึงในกระเพาะอาหาร
การทำตลาดออเล่าแคร์ซึ่งแข่งขันสูง
ทำให้ผู้ผลิตต้องชูสินค้านวัตกรรมเป็นจุดขาย
เพื่อให้สามารถตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีของผู้บริโภค

และลูกอมนูตที่ผลิตด้วยนวัตกรรมแคปซูลแบบไร้ลอยต่อ

วัดได้จากยอดขายที่เติบโตถึงร้อยละร้อย
หรือยอดขายเพิ่มเป็น สองร้อย ล้านบาท
เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์ยาสีฟันน้ำที่ได้รับการตอบรับอย่างดี
คาดหวังส่วนแบ่งตลาดไว้ที่ร้อยละห้า
ผมเชื่อว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์เปลี่ยนเรื่อย
เขาก็ต้องการสินค้าที่เหมาะหรือตอบโจทย์เขา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราค้นหาหรือผลิตขึ้นมาเนี่ย
ก็จะเป็นสินค้าที่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของ
จริงเราพยายามจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนทุกเพศทุกวัยในประเทศ
ผมว่าเราพยายามหาสินค้าที่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกเพศทุกวัย
เติบโตของผลิตภัณฑ์ออรอลแคร์ในประเทศไทย
ทำให้โมริชิตะยินตันจากประเทศญี่ปุ่น และไทยยินตัน
ที่จะขยายตลาดอาเซียนร่วมกัน
โดยใช้ไทยเป็นศูนย์กลางในการทำตลาดและส่งออก
พร้อมทั้งตั้งเป้าจะทำตลาดครอบคลุมทั้งอาเซียน
ภายใน สาม ปีข้างหน้า So we are expecting the uh, expansion of the business activity in the Asian
Countries, I mean ASEAN countries. Uh, we go together with the Thai Jinta to grow up together. นายจูนิจิโคมามูระประธานบริษัทโมริชิตะยินตันเชื่อว่า

จะมีความใกล้เคียงกันและคาดหวังว่า
ความร่วมมือครั้งนี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี
ไทยยินตันคาดว่าในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า
ยอดขายจะเติบโตแตะระดับ หนึ่งพัน ล้านบาท
ขณะเดียวกันเตรียมจะนำสินค้าใหม่ๆประเภทอาหารเสริม
หรือโปรไบโอติกที่มีคุณสมบัติเด่น
เรื่องของการช่วยย่อยอาหารมาทำตลาดในเร็วๆนี้ด้วย
กาญจนาปลื้มจิตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน